วงการเพลงนะคะนึกถึงอีกหนึ่งท่านนะคะแรปเปอร์ชื่อดังคุณโต้งทูพีค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะอย่างที่ทราบข่าวค่ะเขาติดโควิดโอ้โหตอนนั้นเขาก็เป็นกังวลเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าล่าสุดหายแล้วค่ะมาออกงานแฟชั่นโชว์เมื่อวาน
เล่าให้ฟังนะคะว่าช่วงที่รู้ว่าตัวเองติดเนี่ยค่ะโหเป็นกังวลมากค่ะ
ก็คือรีบไปตรวจหาเชื้อทันทีค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะก็มีการเช็คปอดนะ
ตอนนี้ทุกอย่างปกติค่ะแล้วก็พร้อมรับงานทุกอย่างแล้วนะคะ
ส่วนเรื่องงานแต่งไม่ถามไม่ได้ค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ
เจ้าตัวทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแฟนสาวคุณปรางเนี่ยค่ะคลิปนี้เลย
หวานมากนะคะที่ทริปที่เที่ยวนิวยอร์กเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนเมื่อปีที่ผ่านมาค่ะ
ก็คือว่าตอนนี้คือตอนแรกตั้งใจที่ว่าจะแต่งงานเป็นปีหน้า
แต่ว่าท้ายที่สุดต้องดูสาการทุกอย่างก่อนนะคะ
รวมไปถึงนะคะอยากทำบ้านที่ตั้งใจจะเป็นเรือนหอให้เสร็จเรียบร้อยก่อน
ยังไม่ได้วางวันเป๊ะๆเลยครับแต่ว่าน่าจะเป็นปีหน้าแน่ๆ

เพราะตอนนี้ปางก็ถ่ายละครอยู่หลายเรื่องผมก็กำลังทำอัลบั้มอยู่
ปีนี้ก็น่าจะเป็นปีที่ตั้งใจทำงานกันเต็มที่
จริงต้องรอดูสถานการณ์ด้วยว่ามันจะจัดได้ตอนนั้นมันจะโควิดอะไรจะเป็นยังไง
ผม เรื่องโควิดเหรอครับ ไม่
เดี๋ยวก็ให้โอนตังค์ใส่ผ่านโค้ดมาได้

ก็อย่างที่ว่ามันติดเรื่องโควิดด้วยเรื่องอะไร
เดี๋ยวทีมนี้เข้ามาไม่ได้อะไรสลับนานมาก

กลับบ้านนี่ไปเรือนหอได้เลยไหมคะหรือว่ายังไง ก็

ก็เป็นเรือนหอนะคะเท่าที่คุยกับน้องปรางมา

ไม่แต่ว่าเขาทำงานมาตลอดแบบ

คนสร้างบ้านจะเข้าใจปัญหาเลยมันบานปลายอยู่

ฟอร์นิเจอร์เอ่ยแล้วยิ่งตอนนี้มันต่างประเทศ

สามสิบล้านเหรอคะรับรองค่ะมากกว่านั้นแน่นอนค่ะคุณค่ะ